สำหรับประเด็นแรกของไทยรัฐเจาะประเด็นค่ำคืนนี้นะคะ
ไปดูเหตุยิงตำรวจชุดสืบสวนของสภบางขันกันก่อน
โดยโดนยิงขณะที่เขากำลังขับรถกลับบ้านนะคะ
วันนี้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้ว

เพราะว่าเป็นการล้างแค้นหลังจากที่ตัวเองเคยถูกจับ

ไม่ซึ่งซึ่งก็ว่านี่ปฏิเสธหรือว่ารับสารภาพครับ ปฏิเสธ อนิรุทธแซ่สิ้นอายุ สามสิบเอ็ด ปีฉายาแม็กบางขัน
ถูกตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติม
หลังก่อเหตุยิงดับตำรวจกอบศักดิ์ยอดภาษาอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ตำรวจชุดสืบสวนของสภ.บางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชบาดเจ็บสาหัส
โดยกระสุนเฉียวศีรษะหนึ่งนัดลำคอสองนัดจากด้านขวาทะลุซ้าย
ตอนนี้แพทย์ต้องพาหัวกระสุนที่คอออก
จากนั้นให้พักฟื้นในห้องไอซียูโรงพยาบาลทุ่งสงศ์
ไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปเยี่ยมอาการ
เหตุเกิดขึ้นเช้ามืดวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน
นายแม็กบังขันเคยตกเป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติดเมื่อปี สองพัน
ไปเที่ยวอยู่ในตัวเมืองทุ่งสงศ์กับเพื่อน
ก่อนไปนั่งกินข้าวในร้านข้าวต้มตลาดทุ่งสง
จากนั้นเพื่อนที่ไปด้วยกันแนะนำให้รู้จักกับดาบตำรวจกอบศักดิ์

พอเห็นหน้าดาบตำรวจกอบศักดิ์นายแม็กบางขันก็จำหน้าได้ทันที
เพราะเป็นชุดที่เข้าตรวจค้นและจับกลุ่มตัวเองเมื่อปี สองพัน
ประกอบกับนายแม็กอ้างว่าดาบตำรวจกอบศักดิ์พูดจาเหยียดหยามทำให้คับแค้นใจ
พอกินข้าวต้มเสร็จแยกย้ายกันกลับ
พอถึงจุดเกิดเหตุได้บอกให้นายไกรพลคงทนอายุ ยี่สิบแปด ปีเร่งเครื่อง
ก่อนลดกระจกลงแล้วชักปืนยิงใส่แล้วกลับบ้านตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ซึ่งตอนแรกนายแม็กเองอ้างว่าไม่ได้เป็นคนยิงสุดท้ายต้องยอมจำนนต่อหลักฐาน
หลังเกิดเหตุตำรวจนำตัวคนที่อยู่ในร้านข้าวต้มไปสอบสวนและตรวจเขม่าวดินปืน
เพราะจากการตรวจสอบเบื้องต้นในเวลาที่เกิดเหตุไม่มีรถคันอื่นขับผ่านมา
จึงมั่นใจว่าต้องเป็นบุคคลหนึ่งบุคคลใดในร้านข้าวต้มเป็นคนลั่นกระสุนใส่ดาบตำรวจ
พันตำรวจโทสมศักดิ์แก้วแสนรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.ทุ่งสงระบุ
พรุ่งนี้พนักงานสอบสวนเตรียมคุมตัวนายแม็กไปขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรก
ในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
มีและพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน